มาดูอีกหนึ่งความคืบหน้าคดีนี้กันหน่อย
กรณีพบชายหนุ่มวัยสามสิบปี
ถูกฆ่ายัดใส่กระเป๋า
แล้วก็ไปถ่วงแม่น้ำปิงที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะคะ
ตำรวจออกหมายจับสี่เพื่อนร่วมชาติผู้ต้องหาได้แล้วนะคะ

แล้วก็จะเร่งค้นหากระเป๋าอีกใบที่ถ่วงน้ำอยู่
ซึ่งคาดว่ากระเป๋าใบนี้น่าจะเป็นศพเพื่อนสาวของผู้ตาย
จากกรณีพบศพในหวังจุ้นอายุ สามสิบ ปีสัญชาติจีนถูกฆ่ามัดมือมัดเท้ายัดใส่กระเป๋าเดินทาง
ทิ้งแม่น้ำปิงในจังหวัดกำแพงเพชร คือกล้องวงจรปิดก็จับภาพพฤติกรรมของคนร้าย
ได้ชัดเจน หลังเช่ารถเอาผาดสีดำขนกระเป๋าจากพัทยามาทิ้งศพบริเวณสะพาน
ลานดอกไม้ในจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยค่ะรถคันนี้กล้องก็จับได้นะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดศาลจังหวัดกำแพงเพชรอนุมัติหมายจับแก๊งชาวจีนสี่ราย
ที่มีหลักฐานน่ะนะคะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องฆ่าเพื่อนร่วมชาติ
ใส่กระเป๋าเดินทางทิ้งแม่น้ำปิงประกอบไปด้วย
ความผิดนะคะฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่นร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
ซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวคนร้ายทั้งสี่มาดำเนินคดี
จากข้อมูลของเจ้าหน้าที่ทราบว่าระหว่างที่รถเอาผาดเนี่ยไปส่งผู้ต้องหาทั้งสามคน
ก็คือนายฉินเหมียวผู้ต้องหาอีกคนที่ไม่ได้เดินทางมาด้วยเนี่ยนะคะ
คาดว่านายฉินเหมี่ยวอาจจะเดินทางมารอผู้ต้องหาทั้งสามคนที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ก่อนหลบหนีออกนอกประเทศไปพร้อมกัน
เนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีชาวจีนไปสร้างเมืองก๊กโก
ซึ่งเป็นชัยหน้าเทาที่พม่าติดริมแม่น้ำเมยอยู่ตรงนั้น
เจ้าหน้าที่กำลังประสานกับทางการพม่านะคะ
เพื่อนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดมาดำเนินคดีต่อไป
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ภรรยาแล้วก็ญาติของนาย
หวังจุ้นผู้ตายเดินทางไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
การให้การด้วยภรรยาน้องสาวภรรยาแล้วก็
น้องสาวผู้ตายให้ข้อมูลนะคะว่าคนตาย
ทำงานเกี่ยวกับการวางระบบคอมพิวเตอร์
ไม่เล่นการพนันมีรายได้เดือนละกว่าหนึ่งแสนบาท
สามีบอกเพียงว่ามาเมืองไทยก็มาท่องเที่ยวตามปกติ

เพราะว่าภรรยาทำหน้าที่เลี้ยงดูลูกอยู่บ้าน
เมืองต้นญาติจะนำร่างของนายหวังจุ้น
ชาปนกิจในจังหวัดกำแพงเพชรก่อนนำเท่ากระดูกกลับประเทศจีนต่อไป
ส่วนนางซูบิงอายุ ยี่สิบเก้า ปี คนนี้เป็นเพื่อนสาวผู้ตายที่พบว่าหายตัวไป
คาดว่าเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะคะ คนนี้ ตอนนี้ตำรวจกำลังระดมเร่งค้นหากระเป๋าอีกใบ
คาดว่าจะมีศพอยู่แต่ว่ายังไม่พบนะคะ
หลังมีพยานยืนยันว่าได้ยินเสียงคนโยนกระเป๋าลงมาจากสะพานลานดอกไม้ในจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย
สองครั้ง กำลังเร่งหาอยู่นะคะตอนนี้